เขาตั้งใจจะล้มล้างแต่ใช้คำว่าปฏิรูป

คือมันก็พูดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปติดตามขนาดนั้นแต่ผมก็วิเคราะห์จากการติดตาม
มันก็ทำให้เกิดการส่งต่อข้อมูล จับจ้วงบิดเบือนเนี่ยเยอะมากนะครับ
และเด็กรุ่นใหม่บางคนก็ไม่มีภูมิต้านทานไม่มีวุฒิภาวะไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์
ไปดูเรื่องนี้ก็เกิดความเชื่อขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เป็นกระแสที่มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำ
ที่อาจจะไม่ประสงค์ดีกับการเมืองในประเทศเรา ใช่ครับเพราะก็เกิดขึ้นที่ฮ่องกงมาแล้วที่เกิดความวุ่นวายก็มาเคลื่อนต่อที่เมืองไทย
ใช้เรื่องนี้มาเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างที่เราทราบนะครับ
ถ้าไม่ให้ผมสู้ในสภา ผมก็จะไปสู้ในท้องถนน ใครพูดพวกเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มารวมกันเนี่ยมันก็เกิดเป็นขบวนการเคลื่อนไหวในปัจจุบัน
แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทย
มันเคยเกิดมาในอดีตแล้วแต่เราก็พยายามพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกด้วยกันมา
ซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยวันนี้ ถ้า ผู้ชุมนุมหรือว่ากลุ่มต่างๆเนี่ย
เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการสมานฉันท์นะฮะ มาเจรจามาหาทางออกร่วมกัน
ผมว่ามันมันน่าจะมีทางออกที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
เรียนขอประเด็นนี้นิดเดียวในทีวีเดี๋ยวจะได้ปิดท้ายกันอีกคนละรอบ

เรื่องล้มล้างเนี่ยนะครับผมยืนยันนะครับ ประชาชนมีแค่มือเปล่าในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามา
จะล้มล้างเนี่ยนะครับหนึ่งต้องมีอาวุธครับไม่มีใครมีอาวุธครับประเทศนี้นอกจากทหารนะครับ
ล้มล้างการปกครองถ้าทำได้มีแค่ทหารเท่านั้นครับยืนยันนะครับ
ประชาชนมือเปล่าครับจะเอาอะไรไปสู้ครับ
คุณเป็นเครื่องมือต่างชาติหรือว่ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มไหมคะ
นี่ผมแจ้งเลขบัญชีได้ไหมครับ เอาจริงๆคือก็เนี่ย คือมันไม่มีครับ ทุกวันนี้ผมผมไปผมไปก็ผมก็เติมน้ำมันรถผมเองนะครับ
จะมาอ้างว่ารับเงินต่างชาติหรือไม่คือมันมีกระบวนการไอโอที่บอกเห็นมีเอารูปฝรั่งคนหนึ่งไปลงซึ่งฝรั่งคนนั้นเนี่ยไปรู้จักกันครับ

กลุ่มการเมืองณวันนี้ผมอันอันอื่นผมไม่ทราบแต่สำหรับผมไม่มีครับ ยืนยัน

เดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดหน่อยในออนไลน์เชิญค่ะ
คือวันนี้ผม ไม่ได้ห่วงเรื่องข้อเสนอนี้ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จนะ
แต่ห่วงว่าวันนี้การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึก
เขาเรียก ความแตกแยกในสังคมไทย
แล้วก็มีความวุ่นวายในบ้านเมืองเนี่ย
ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบตามมาที่เศรษฐกิจด้วย
สังคมด้วยวันนี้ครอบครัวหลายครอบครัวก็พ่อแม่ทะเลาะกับลูกอะไรเงี้ยนะ

เพราะจากการชุมนุมประท้วงเนี่ยนักลงทุนนักท่องเที่ยวที่จะเกิดจะมาในอนาคตก็จะหายไปอีก
แล้วสุดท้ายเนี่ย คนที่ระบาดสุดก็คือคนไทยทุกคน
จึงอยากให้รีบหาทางออกด้วยกันให้เรื่องต่างนี้มันยุติให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวเราต่อในออนไลน์นิดหน่อยนะคะขอ ปิดท้ายไม่เกินสามสิบวิค่ะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วม็อบไม่ได้มีตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาโทษม็อบว่าเป็นตัวการทำให้เศรษฐกิจถดถอยเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนนะครับแล้วผมคิดว่าการมีม็อบเนี่ยทำให้เกิดการใช้จ่ายมากกว่า ครับ